วันนี้ได้เกิดเหตุระทึกขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างได้พังถล่มลงมา
ในเรื่องนี้ผู้ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้มีคำสั่ง
ให้มีการตรวจสอบรูปแบบของการก่อสร้างแล้วก็หาสาเหตุแล้ว
รวมถึงทำให้บ้านเรือนเสียหายสามหลัง
นี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่หน่วยกู้ภัยสมาคมอยุธยารวมใจ
เร่งเข้าไปช่วยเหลือแรงงานชาวพม่าที่บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
หลังจากที่ถูกพื้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ระหว่างก่อการก่อสร้าง
บริเวณหมู่ที่หนึ่งตำบลสำเภาล่มอำเภอพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพังถล่มลงมาทับคนงานพม่า เก้า คน
แล้วก็ผู้ที่อยู่ในบ้านอีกสามคน ในจำนวนนี้เป็นเด็กหนึ่งคนนะครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าสาเหตุเกิดจากการไม่สามารถรองรับน้ำหนักของแผ่นพื้นสะพานได้
จึงทำให้หล่นลงมาทับคนงานดังกล่าว
นายจิร พงศ์ ปิ่นทบุตร ผู้อำนวยการสำนักงาน เคส ต่างๆว่า
ทางหลวงชนบทจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เปิดเผยนะครับว่า
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าสาเหตุมาจากรางเลื่อนรองแผ่นซิปเมนต์
เพื่อประกอบเป็นพื้นสะพานในช่วงฝั่งคอสะพานยังไม่ข้ามแม่น้ำ
โดยแผ่นซิปเมนต์มีความกว้างขนาด เก้า เมตร ยาว สอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร
โดยลำเลียงไปวางแล้ว เก้า ตัวนะครับเหลืออีก สาม ตัว
เพื่อเชื่อมระหว่างต่อหม้อความยาวระยะทางรวม สามสิบหก เมตร
ปรากฏว่ารางรองแผ่นซิปเมนต์นั้นเกิดพลิกเอียง
จึงทำให้ดึงแผ่นซิปเมนต์ที่เชื่อมอีกแปดตัว
ล้มลงไปทับบ้านพังเสียหายสามหลัง
คนงานส่วนใหญ่ก็ทำหน้าที่ดึงสลิงก็ตกลงไปแล้วก็บาดเจ็บครับ
คือตัวที่เป็นเป็นตัวทับที่พาดระหว่างต่อหม้อกับต่อหม้อ
เรากำลังยกตัว segment ขึ้นมาเพื่อเพื่อติดตั้งตัวสะพาน
ก็ยกไปได้ สามสี่ ตัวนะครับ แล้วก็มีการขยับตัว
ทำให้ตัวลอนเชอร์ตรงนี้หล่นลงมา
ในส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวคงต้องกลับ
ไปคุยในมาตรการที่เพิ่มความปลอดภัย
แล้วก็ในเรื่องของการเช็คลิสต์ต่างๆว่าในการตรวจสอบ
ว่าในการติดตั้งทั้งหมดนะครับก็ต้องไปทบทวนกันใหม่
ขณะที่นายประยูนรัตนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็ได้มีการสั่งให้ตรวจสอบรูปแบบของการก่อสร้าง
และความมั่นคงแข็งแรงรวมทั้งสาเหตุ
โดยจะต้องรอวิศวกรมาตรวจสอบอีกครั้งนะครับ
สำหรับสะพานดังกล่าวนั้นเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ความยาวทั้งหมด สามร้อยแปดสิบ เมตร

โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ตามแนวถนนสายกไก่ผังเมืองรวม
เมืองพระนครศรีอยุธยาตอนที่สอง

ก่อสร้างถนนวงแหวนรอบในของจังหวัด
เชื่อมระหว่างถนนสายเอเชียสาย สามสิบสอง
ไปสู่ถนนทางหลวงสาย สามสี่เจ็ด และ สามสี่

เริ่มสร้างเมื่อ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้า
โดยบริษัทประยูนวิทย์มูลค่าก่อสร้างสะพาน สามร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท